เอาไปดูกันที่พี่สอนรามกันหน่อยดีกว่า
กำลังใจเนี่ยส่งกันอย่างล้นหลามเลยหลังจากที่ได้รู้เรื่องราวความจริงที่ปกปิดเอาไว้หลังบ้านเยอะมาก
เอาจริงพอเปิดเผยออกมาได้เห็นว่าเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นบ้าง
สอนรามต้องรับกับอะไรมาบ้างนั่นเองนะคะ
หลังจากที่ตัดสินใจหย่ากับอดีตภรรยาเพราะว่าเรื่องเงินเป็นต้นเหตุ
ตอนนี้ชัดเจนอย่างที่ออกไปหลายรายการเลยนะคะ
น้ำตาทุกครั้งเลยยอมรับว่าเธอมีความผิดจริงแล้วก็ตอนนี้เหลือหนี้อยู่อีกประมาณสามล้านห้าเนี่ย
วันนี้ป๊าป๊าต้องทำงานหนักกว่าเดิมหลายเท่านะเพื่อสร้างเนื้อสร้างตัวใหม่
แต่ป๊าป๊าไม่กลัวความลำบากหรือว่าเหน็ดเหนื่อยเลยแม้แต่นิดเดียว
เพราะว่าป๊าป๊ามีหนูเป็นที่มั่นในหัวใจนะฮะป๊าป๊าจะสร้างทุกอย่างขึ้นมาใหม่เพื่อหนูนะลูกรักเป็นกำลังใจให้ป๊าป๊าด้วย
แล้วก็แท็กอินสตราแกรมไปหาของอินสตราแกรมลูกสาวนี่แหละค่ะส่วนทางฝั่งอดีตภรรยาค่ะ
คุณติ๊กเองก็ได้มีความเคลื่อนไหวในอินสตาแกรมแฟนในอินสตาแกรมส่วนตัวนะคะเธอมีการโพสต์คลิปวิดีโอที่เคยเล่นหยอกล้อกับน้องวีจิค่ะ
ก็มีเสียงหัวเราะคิกคักมีความสุขพร้อมกับแคปชั่นก็คอควายถอถุงคิดถึงนั่นแหละนะฮะ
ก็แท็กไปที่อินสตราแกรมของน้องวีจิด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็พิมพ์อินสตราแกรมของพี่หนุ่มสอนรามด้วย
แต่ว่ายังพิมพ์ไม่ครบอะยังพิมพ์ไม่เสร็จนะคะ
แล้วก็พอเข้าไปดูในยอดฟอลโลของพี่หนุ่มสอนรามดูซิว่ายังฟอร์กันหรือเปล่าพี่หนุ่มอันฟอร์ไปแล้ว
แต่ส่วนฝ่ายหญิงเนี่ยยังฟอลโลติดตามพี่หนุ่มอยู่นั่นเองนะคะ อัปเดตล่าสุดเลยนะคะ
วันนี้คุณติ๊กกณิตธรินนะคะก็ออกงานเชอรี่บวงสวงนะคะซีรีส์เรื่องใหม่ล่าสุดเนี่ย
เดี๋ยวจะต้องไปตามข่าว แต่ไม่ให้สัมภาษณ์เรื่องส่วนตัวนะ ไม่จริงๆนะ
ก็เป็นกำลังใจให้พี่หนุ่มนะแล้วก็อย่างที่บอกไปแหละว่าคุณติ๊กเนี่ยเขาก็รับรู้ข้อผิดพลาดของตัวเองแล้ว
หลังจากนี้เนี่ยก็หวังว่าจะมีการปรับปรุงตัวแล้วก็ทำทุกอย่างให้มันดีขึ้น
งานเนี่ยก็อยากให้เขามีงานกันเยอะทั้งคู่แหละคุณติ๊กเองก็จะได้ปลดหนี้พี่หนุ่มสอนรามก็จะได้สบายใจมากขึ้นด้วย